วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดกาญจนบุรี
ก็มีแนวคิดผลิตเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่เหลือใช้

แต่ว่าต้องตัดใจปฏิเสธการสั่งซื้อครับ

ต้องการให้รัฐช่วยเหลือผลักดันสินค้าชุมชน

ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ชิ้นงานเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ที่ใช้ในสำนักงานเหล่านี้

ลวดลายทำขึ้นจากเศษใบไม้แห้ง
ทุกชิ้นงานคิดและออกแบบ
โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนป่าลุ่มสุ่ม
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
รวมกลุ่มกันสมาชิก สิบห้า คน

ลาวัล มะเจียกจร ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนป่าลุ่มสุ่ม
เล่าว่าปกติคนในชุมชนผลิตเสือไม้ไผ่

เศษไม้ไผ่ที่เหลือจำนวนมากจะนำไปเผาทิ้ง
ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศและสุขภาพของคนในชุมชน
เพราะต้องสูดดมกลิ่นและควันทุกวัน
จึงเกิดไอเดียนำเศษไม้ไผ่มาทำเป็นแผ่นไม้อัด
โดยมีสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพหรือบีโด
เข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่ให้งบสนับสนุน

สร้างโรงอบเศษไม้ไผ่จากแสงอาทิตย์
เพิ่มความแข็งแรงมีอายุใช้งานนาน
พร้อมทั้งเสริมไอเดียการทำลวดลายจากเศษใบไม้
เพื่อให้สินค้าน่าสนใจมากขึ้น
โดยใช้เวลาศึกษานานสองปี
ลองผิดลองถูกใช้เงินลงทุนไปเกือบหนึ่งล้านบาท
นี่แหละค่ะจากเศษไม้ไผ่ที่ดูไร้ค่านะคะ
แต่ชาวบ้านนำมาต่อยอดและพัฒนาเป็นเฟอร์นิเจอร์ขาย

ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาทต่อคนต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ

สหภาพยุโรปยังสนใจติดต่อเข้ามา

เพราะยังไม่มีงบลงทุนในการขยายกำลังการผลิต
ทั้งเครื่องจักรรวมทั้งสร้างความแข็งแรงของสินค้า

หลากหลายรูปแบบตามความต้องการของลูกค้า
อยากให้หน่วยงานรัฐเข้ามาเสริมความรู้ในชุมชน

กระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องต้องมาช่วยแน่นอน

เพราะว่าเราทำจากเศษไม้ไผ่ไงฮะ
เราไม่รู้ว่าข้อด้อยของไม้ไผ่มีอะไรบ้าง
ที่รู้คือมอดมันกินแน่
การที่ไปต่างประเทศเราต้องรู้อยู่แล้วว่า
คุณภาพมันต้องดีไม่มีอะไรเลยไง
ชื้นก็เป็นลาอะไรก็ไม่ได้อย่างนี้มันจะต้องเสียหาย
ถ้าอยู่ในประเทศเรามันไม่เป็นไร
เพราะว่าการขนส่งไม่เป็นไร
และการทำความสะอาดมันก็หายไป
ปัจจุบันเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ของที่นี่
ได้รับตราส่งเสริมผลิตภัณฑ์จากฐานทรัพยากรชีวภาพ
ถือเป็นวิสาหกิจชุมชนตัวอย่างที่พร้อมจะปรับตัว
สอดรับกับภาวะโลกที่เปลี่ยนแปลง
ซึ่งเชื่อว่าหากได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ
ก็มีโอกาสที่สินค้าของชุมชนจะไปสู่ตลาดโลกได้อย่างแน่นอน
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวเทราะทีวีรายงาน